คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันหน่อยนะฮะนี่ผู้หญิงคนหนึ่งตายทิพย์
คุณผู้ชมลงทุนนะทำหน้ารูปโลงศพนะครับทำกรอบรูปไว้
มรณะพร้อมกับลูกด้วยครับเนี่ยเพราะมีชื่อสองรายชื่อ
เป็นชื่อของเธอกับลูกสาวนะฮะแล้วก็เขียนวันมรณะไว้
คุณผู้ชมนี่กลายเป็นประเด็นนะครับเพราะว่าจริงแล้ว
เฟซบุ๊คบัญชีหนึ่งได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพเหล่านี้
บอกว่าจากไปอย่างสงบบอกคิดเลยว่าน้องตัวเองจะทำแบบนี้
ถึงกับเข่าอ่อนกับเหตุการณ์บ่คาดคิดไปสบายด้วยน้องพี่
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ทั้งแม่ทั้งลูกนี่โพสต์ภาพแบบนี้
ข้อความแบบนี้แล้วก็เป็นภาพขาวดำนะครับ
ลงรูปของหญิงสาวหน้าตาดีแท็กไปยังเฟซบุ๊คของน้องสาว
น้องสาวก็คือคนนี้แหละนะครับทำให้เพื่อนของผู้หญิงในรูปเนี่ย
แห่กันมาแสดงความอาลัยจำนวนมาก
แต่จู่เรื่องนี้มันถูกสืบค้นครับ
คนไปเช็คข้อมูลบอกว่ายังเจอหญิงสาวหน้าตาดีคนนี้อยู่เลย
ไม่ได้ตายนะแต่ทั้งหมดเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่ออะไร
เพื่อหนีหนี้ และ ถ้าลองไปดูนี่ โอ้โ ห
ไปดูไอ้รูปที่เขาทำเป็นเหมือนรูปหน้าโรงศพ ค่ะ

มันมีแต่วันมรณะ
มรณะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สอง
วันชาตะหรือวันเกิดของเธอน่ะอยู่ไหน มีเหรอ

ก็สงสัยเธอมีลูกด้วยเหรอแล้วลูกตายไปพร้อมกันเหรอลูกยังไง
คนก็ไปสืบจนกระทั่งเรื่องนี้โป๊ะขึ้นมา
ว่าผู้หญิงคนนี้จริงไม่น่าจะตาย
แต่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหนีหนี้และหนีค่าเช่าห้องนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงไปที่หอพักแห่งหนึ่งครับ
บริเวณหมู่สิบตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ไปพบกับแก้วอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งจริงแล้วเป็นเพื่อนของนางสาวรุ่งธิวา
หรือว่าใบเฟิร์นอายุสิบเก้าปี
ใบเฟิร์นเป็นคนสร้างเรื่องว่าตัวเธอเองตายไปแล้วนะครับ
แก้วเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตั้งแต่รู้จักกันมานะฮะ
แก้วเองก็ช่วยเหลือใบเฟิร์นเรื่องเงินตลอดเพราะว่าเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
จนแก้วถูกเจ้าหนี้ของใบเฟิร์นมาทวงเงินไปด้วยเลย
พอแก้วทักไปถามใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นไปติดหนี้เจ้าหนี้เขา
แล้วตอนนี้เขามาทวงถึงแก้วแล้วทำยังไงดี

ไม่รับคำตอบว่าจะใช้หนี้ที่ไปหยิบยืมคนอื่นมาอย่างไร

แต่ใบเฟิร์นบอกว่าจะกลับบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพูไปหาแม่
แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยระหว่างแก้วกับใบเฟิร์นนะครับ

ว่าใบเฟิร์นเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง
คุณผู้ชมแล้วลูกในท้องมีชื่ออะไรเรียบร้อยเลยนะ
ในภาพหน้าโรงศพเนี่ยนะฮะ
จากนั้นภาพหน้าโรงศพก็มีชื่อของใบเฟิร์น
แล้วก็ชื่อของลูกระบุแต่วันมรณะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า
แต่ไม่ระบุวันชาตะหรือวันเกิด
ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ด้วยความที่แก้วเคยเป็นเพื่อนกับใบเฟิร์น
แม้ว่าจะเคยโกรธกันเรื่องของใบเฟิร์น
ยืมเงินคนอื่นแล้วไม่ใช้จนเดือดร้อนแก้วเนี่ยนะฮะ
แต่ก็อยากไปร่วมงานไว้อะไรไปร่วมงานศพเพื่อนนะฮะ
ทีนี้ก็เลยโทรไปหาแม่ของใบเฟิร์นที่หนองบัวลำพูเอ้าแม่ใบเฟิร์นไม่รู้เรื่องเลยว่า ลูกสาวไปตายตอนไหน แม่ช็อกเลย บอกว่าลูกแม่ตายเมื่อไหร่แล้วตายเมื่อไหร่เอ้า เพื่อนๆก็ตกใจเหมือนกัน อ้าวอ้าวแล้วตอนถามแม่นี่แม่ไม่ช็อกตายเหรอ คะเออโอ้

แต่กลับเป็นว่าถูกพี่สาวใบเฟิร์นด่ากลับด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วบอกว่าจะเอาศพไปทำพิธีที่ชายภูมิบ้านพ่อแล้ว
นี่เอาฟังเสียงหน่อยตอนที่โทรไปหานะฮะ
อ่าเนี่ยประมาณว่าแบบนี้ว่าพี่สาวของใบเฟิร์นที่ตายทิพย์เนี่ย
ก็บอกคนตายแล้วมึงจะมาอะไรอีก
คนตายแล้วจะไปหลอกพวกคุณได้ยังไงอีปอบอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมขออภัยแบบนี้
หรือเขาดูข่าวช่องเราที่มีกรณีที่แบบลูกหนี้เสียชีวิตครับ
แล้วเจ้าหนี้โทรทวงอันนั้นคือผูกคอตายจริงไง
ไม่รู้ก็เลยคิดว่าแบบใช้วิธีการนี้เพื่อที่จะหนีหนี้ได้อย่างนี้
นี่เป็นคำพูดของพี่สาวนะเพราะเพื่อนจริงเป็นห่วงใบเฟิร์นนะ
เราตกลงตายหรือเปล่าตายหรือยังตายจริงหรือไม่ก็เลยโทรไป
เพื่อนวางสายจากพี่สาวของใบเฟิร์นก็เลยโทรหาพ่อของใบเฟิร์น
ได้รับคำตอบที่น่าสงสัยเพราะพ่อบอกว่าลูกพ่อตายแล้วเหรอ
ไม่รู้เลยและที่บ้านที่ชายภูมิก็ไม่ได้มีการจัดงานศพใครเลย
ทีนี้ครับก็ต้องมีการสืบกันต่อฮะ
แก้วกับเพื่อนของใบเฟิร์นก็เลยไปช่วยกันเช็คจนรู้ว่า
สรุปแล้วครับใบเฟิร์นไปอยู่กับพี่สาวคนเมื่อกี้แหละ
ที่โทรไปหานะนะแถวจังหวัดปฐุมธานี

สรุปก็คือตายทิพย์เพราะจะหนีหนี้
เพราะใบเฟิร์นมีนิสัยอยากเป็นอะไรนะทรงซ้อ

รอเป็นทรงซ้อแต่เป็นทรงซ้อไม่เท่าไหร่ไปยืมเงินคนอื่นมาแต่งตัว
จนเป็นหนี้เป็นสินหาเงินมาใช้หนี้ไม่ทัน
ค้างแม้กระทั่งค่าเช่าห้องนะครับ
ส่ทองเยอะอะค่ะ เรียกกันว่าทรงซอ ใช่ค่ะ ใส่ทองเยอะเลยเหรอ ทองจริงทองทองของจริงเลยเหรอ ไม่ค่ะ ก็ทองชุดทองปลอมเนี่ยแหละแต่ว่าที่เรารู้คือเราจับโป๊ะได้หลายอย่างว่าไม่ได้เสียชีวิตจริง ที่ที่จับโป๊ะขยายเพราะอะไรมา ๆก็คือว่าเราสงสัยก็คือเขาบอกว่าเราเขา
กลับบ้านที่หนองบัวลำพูค่ะ แต่ว่าคนที่โพสต์ก็คือเขาอยู่ปทุมเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยสงสัยว่าคนที่อยู่ปทุมกับคนที่อยู่กรุงเทพเขาจะไม่เห็นศพกันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ทีนี้ก็เลยถามแก้วแก้วพอรู้แบบนี้แล้ว
แก้วยังไงกับเพื่อนต่อ กับใบเฟิร์นต่อ
แก้วบอกห่างกันสักพัก

แก้วบอกว่าอะไรนะอยากเป็นทรงซ้อใช่ไหม เนี่ยโอ๊ตโพสต์บอกว่าซ้อครับ ใช่ฮะ
ช่วยโอนเงินให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอายเอานะครับ
นี่แหละคือเจ้าหนี้แหละโอ๊ตก็คือเจ้าหนี้นะฮะ
ทวงเงินใบเฟิร์นนะฮะ เออแล้วก็มีแชทด้วยนะ
แชทที่แบบมีการทวงตังค์เงินที่ยืมไปแต่ก็แบบโดนบ่ายเบี่ยงมาตลอดเลย
คือในแชทน่ะใบเฟิร์นเขาก็จะบ่ายเบี่ยงฮะเออ
เดี๋ยวเอาไปจ่ายให้นะมันติดวันเสาร์อาทิตย์จริงค่ะพี่
โรงงานไม่มีคนอยู่ก็ต้องเข้าไปทำงานก่อน

แล้วก็ไม่ได้ต่ออะไรอย่างนี้พูดจริงทุกคำเลย
ทางอีกฝ่ายก็ทวงไงพรุ่งนี้คงโอนนะ
แล้วพอผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้ยังไงวะ

เมื่อไหร่จะคืนก็ทวงกันแบบนี้อีกฝ่ายก็จะบ่ายเบียงนะ
เออมันโอนไม่ได้จะยิงจะโอนตั้งแต่เช้า
แต่ต้องเข้างานตั้งแต่เช้าแล้วอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับ

ก็เป็นเรื่องของตายทิพย์นะ
เออก็นี่ไงเขาจะบอกว่าปากก็บอกว่าไม่มีไม่มี